คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
ชื่อของนายมูฮัมมัติอันวันฮายีเต๊ะหรือว่าอันวา
กลายเป็นชื่อที่ถูกจับตามองจากทางการจากทางตำรวจขึ้นมาครับ
เนื่องจากว่านายคนนี้นั้นเป็นผู้ต้องหาคดีความมั่นคง
แต่ว่ากลับกลายเป็นตัวแทนออกมาอ่านข้อเรียกร้องให้กับผู้ต้องขัง
จากการก่อเหตุจราจนที่เรือนจำปัตตานีครับ
นายมุธมัติอันวันฮายีเต๊หรืออันวา
ซึ่งถูกจับตามองทันทีครับ
หลังจากจับทรโขงเป็นตัวแทนอ่านข้อเรียกร้องให้กับผู้ต้องขัง
เรือนจำปัตตานีเมื่อคืนที่ผ่านมา
หลังจากกลุ่มผู้ต้องขังก่อเหตุจราจนตลอดทั้งคืน
เพราะว่าอันวาคือผู้ต้องขังในคดีความมั่นคง
ข้อหารร่วมกันก่อการร้ายเป็นอ้างยี่ซ่องโจร
ซึ่งอันวานั้นมีความเกี่ยวพันกันกับคดีฆ่าตัดคอ
ดาบตำรวจสัมพันธ์อ้นยะลานะครับ
ซึ่งเป็นตำรวจภูทรยะรังจังหวัดปัตตานี
เสียชีวิตเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้า
จนกระทั่งกระบวนการยุติธรรมจบลงด้วยการถูกศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้จำคุกถึง สิบสอง ปีครับ
อันวานั้นเป็นชาวยะรังจังหวัดปัตตานี
แล้วก็อยู่ระหว่างการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์จังหวัดยาลาครับ
แต่ว่ายังศึกษาไม่จบเพราะติดคดีระหว่างการเรียนที่ปีที่สอง
และถูกจับกลุ่มเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อย
ในข้อหาความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ
ก่อการร้ายอ้างยี่และซ่องโจรและถูกส่งต่อดำเนินคดี
ในขณะนั้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องขังต้องสงสัยมาได้เจ็ดคน
แล้วก็ซัดทอดไปยังอันวาและเพื่อน
บอกว่าเป็นผู้ชักชวนให้เข้าเป็นสมาชิกของขบวนการกู้ชาติปัตตานี

และสารชั้นต้นพิพากษาให้จำคุก
เมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้า
ก่อนจะถูกให้ได้รับการปล่อยตัวเมื่อสารอุทธรพิพากษายกฟ้อง

ในระหว่างการปล่อยตัวและการต่อสู้คดีอันวามเริ่มการเข้าทำงานในภาคประชาสังคม

ในฐานะบรรณาธิการข่าวที่สำนักสื่อบุงารายาในฐานะบรรณาธิการนะครับ
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อันวาได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสันติภาพ
ที่ประเทศอินเดียแล้วก็แต่งงานกับนางสาวรอมือละแสยะ
จนกระทั่งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้า
สารดีกาพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
และตลอดระยะเวลาของการถูกคุมขังภรรยาของนายอันวา
พยายามออกมาเรียกร้องถึงการคุมขังสามีอย่างไม่เป็นธรรม
ด้วยการส่งหนังสือเรียกร้องถึงคณะทำงานว่า
ด้วยการควบคุมตัวโดยภารการแห่งสหประชาชาติ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อย
มีการเขียนจดหมายจากเรือนจำกลางปัตตานีส่งถึง
เรียกร้องให้รัฐบาลไทยนิรโทษกรรมผู้ต้องขังคดีความมั่นคง

อันวาเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงพลเอก
ประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เกี่ยวกับข้อเสนอแนะต่อรัฐบาล
ในการแก้ปัญหาความรุนแรงในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยครับ